ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาแล้วกันหมดนะคะข่าวใส่ไข่ของเรา
ไม่หิวมาก เวลาเย็นแบบนี้นะ
นี่ไงนั่งกินโรตีกันเนี่ย สวัสดีค่ะ มาค่ะคุณ โอ้ โอ้นี่มันทำอย่าง

ไม่ใช่จะต้องสดสิสด ใหม่ ให้เยอะ เอาไปเอาไปให้นางไปเถอะ

ไม่ทันจริงเมื่อกี้กำลัง อยู่ กินข้าว
จริงร้านเนี้ย อะไรอะเธอโรตีอะ
อันเมื่อกี้มีข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวคอหมูย่างด้วย

นี่วันนี้ยอดผู้ป่วยเนี่ยเขาบอกว่ามีสถานการณ์แนวโน้มที่ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะเพราะว่าไม่ถึงสองหมื่นมาติดต่อกันเก้าวันแล้ว

ใช่ฮะยังสูงอยู่นะครับคือต้องดูที่ตัวยอดผู้เสียชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็ไม่ถึงสองหมื่นแต่ก็

มันตรงที่ว่าพอจะพอจะคลายล็อกหนึ่งกันยาเนอะยอด

อะไรอย่างเงี้นั่นน่ะสิยอดตรวจยังเท่าเดิมอยู่
เราไม่รู้ไงว่ายอดตรวจเท่าไหร่ไง
แต่ไม่ให้ดูยอดผู้เสียชีวิต
คะเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแม่ทำอะไร?

ก็ต้องดูดวงหน่อยตอนนี้ไม่ค่อยไหว

วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตมันเกือบสองร้อยกว่าใช่ไหมเม
ใช่เดี๋ยววันนี้เราอัปเดตให้ฟัง

ก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกสิบสาม รายค่ะ
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย

ตัวเลขก็ยังเยอะอยู่สองร้อยห้าสิบหกราย
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ
ทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล
ก็เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรี

บอกว่าหลังจากที่จะมีการผ่อนคลายมาตรการบางส่วนนะคะ
รวมถึงอนุญาตให้มีการเดินทางข้ามจังหวัด
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด
โดยมีการกำหนดจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ
แล้วก็มีอีกหลายมาตรการเลยที่จะมีการผ่อนคลาย
ทั้งเรื่องของการนั่งรับประทานในห้างสรรพสินค้า

ทีนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
มีการติดตามกำกับดูแลการกลับมาเปิดให้บริการ
ในส่วนของรถโดยสารสาธารณะด้วยนะคะ
รวมถึงอากาศยานอย่างเข้มข้นมากขึ้น
ในส่วนของประชาชนที่จำเป็นจะต้องเดินทางข้ามจังหวัด

ให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคทุกกรณี
แล้วก็ขอให้ติดตามข้อมูลก่อนการเดินทางค่ะ
จังหวัดปลายทางที่คุณจะเดินทางไปเนี่ย
มีมาตรการป้องกันโรคอย่างไร
ผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ต่างต้องปฏิบัติตนอย่างไร
แต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันอยู่นะตอนนี้นะคะ

ให้เกิดการเดินทางได้มากขึ้น

ยังมีมาตรการเฉพาะพื้นที่
ซึ่งหากดำเนินการไปได้ราบรื่น

มาตรการต่างเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปด้วย

ทันตแพทย์หญิงสรรญาตันเจริญ
ฮะเขาเป็นอะไรกับคุณพี่ ไม่รู้
ท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาเพศสัตว์วิทยา
แล้วก็คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรพรสวรรค์เหลืองวุฒิวงศ์
หัวหน้าภาควิชาชีววิทยาและอิมมิวโนโลยี
ก็มีการคิดค้นเรื่องของน้ำยาบ้วนปากค่ะ
ที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าได้
หมายถึงว่าเป็นการแบบลดการแพร่กระจายการติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
โดยรองศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงสรรญา
ก็เปิดเผยบอกว่ามีการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัย
ร่วมกับองค์ประกอบอื่นที่ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองในช่องปาก
จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการเขามีการใช้เซลล์เส้นใยในเหงือกของมนุษย์
ที่เข้ารับบริการในโรงพยาบาลทันตกรรม
ก็พบว่านวัตกรรมนี้ค่ะสามารถยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อของโควิด สิบเก้า ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ

ใช่การแพร่กระจายนะของเชื้อโควิดสิบเก้าได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สมมุติว่ามีปริมาณเชื้อไวรัสประมาณหนึ่งแสนตัว
หากใช้น้ำยาบ้วนปากนี้แล้วก็บ้วนปากไป
มันจะสามารถยับยั้งการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้า
คือเรียกว่าที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเหลือเพียงแค่สี่สิบเอ็ดตัวเท่านั้นเอง

คือจุดเด่นของน้ำยาบ้วนปากนี่คือเขาคิดค้นยังไม่ได้บอกว่าขายที่ไหนเลยค่ะคือเขาบอกว่าสามารถยับยั้งการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ได้ด้วย
โดยจะไปทำลายไขมันที่หุ้มตัวเชื้อไวรัส
ทำให้ขาดองค์ประกอบที่จะเพิ่มจำนวนต่อ
แล้วก็ยังสามารถจัดเก็บได้นานเกินหนึ่งปีในอุณหภูมิห้องค่ะ
ที่สำคัญคุณสามารถที่จะใช้แบบว่าบ้วนปากเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะ
หลังจากนี้เขาก็มีแผนจะนำไปใช้ตามพวกแบบโรงพยาบาลสนามก่อน
ทันทสถานรวมถึงค่ายทหารต่อไปยังไม่ได้มีออกมาจำหน่าย
แต่พี่เชื่ออย่างนะว่า ไม่นานเนี้ยประมาณอาจจะสักหกเรื่องอะไรเงี้ย ทาง
คือแบบคนในโลกนี้น่าจะมีอะไรที่มาสู้กับ
สู้กับมันอยู่แล้วใช่เขาบอกว่าตอนนี้เราเริ่มวัคซีนที่แบบไม่ต้องฉีดอะ
เห็นไหมเขาบอกว่า พ่นใส่ปาก พ่นจมูกพ่นใส่ปากพ่นทุกอย่างเลย จะมีแบบพ่น พ่นจมูก
เขาบอกว่าตอนนี้ต้องดูดีนะมันมีมาเยอะแล้วก็วัฒนกรรมเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมากันเยอะพอสมควร
ค่ะของไทยเราก็มีจุฬาคอฟสิบเก้าเนอะอันนี้เขาคาดการณ์ว่าตอนนี้เนี่ย
ก็น่าจะได้เริ่มมีการใช้งานจริงประมาณเดือนเมษายนปีหน้า
ส่วนวัคซีนใบยานะคะอีกอันนึงอันนั้นก็จะมาหลังกว่านิดนึง
บอกประมาณกลางปีประมาณมิถุนาก็น่าจะคาดกันใช่ปีหน้ากลางปีไปแล้วเนี่ย
เราก็จะได้แบบว่าวัคซีนใบยาจะคล้ายกับนาโนแวคตัวนี้นะคะ
นั่นแหละก็เป็นความหวังของพวกเราด้วยคนไทย
โอเคนะครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ข่าวของทางภูมิกับโจ้นะครับก็แน่นอนนะครับ
ผลการชนสูตรพลิกศพ ก็ออกมาแล้วนะครับ
ก็คือยืนยันชัดเจนนะครับว่าผลเนี่ยนะฮะคือฉบับเต็มนะครับ
เบื้องต้นนะแพทย์ลงความเห็นการเสียชีวิตนะครับก็คือขาดอากาศหายใจนะฮะ
สำหรับมาวินนะครับที่ทางฝั่งของภูมิกับโจ้เองเนี่ยไป
ใช้ถุงรัดคอเขาเนี่ยทั้งหมดหกใบนะฮะไปคุมหัวเขาหกใบเนี่ยนะครับ
ส่วนสารเสพติดเนี่ยนะก็มีนะครับแต่ไม่ใช่สาเหตุของการตายนะครับ
ตอนนี้นะครับได้มีการสอบพยานหลายปากแล้วนะฮะแล้วก็จะมีการโอนคดีทั้งหมดเนี่ย
ที่ส่วนกลาง เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับรวมถึงผู้ต้องหาด้วยนะฮะ
ก็ต้องมีการย้ายไปควบคุมตัวต่อนะฮะที่เรือนจำกลางนะครับ
ซึ่งเป็นขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้ว เนี่ยนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ซึ่งหลายคนตอนแรกเนี่ยก็มีความกังวลใจนะครับว่าเอกสารรับรองการตาย
หรือใบรับรองการตายตอนแรกที่ออกมาเนี่ยนะครับที่บอกว่าไปพบ พิษนะฮะของ แอมเฟตามีน
ว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต เนี่ยนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นใบแค่เริ่มต้นเห็นไหมฮะสันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
ล่าสุดเนี่ยคือผลออกมาแล้วแบบฉบับเต็มนะครับไอ้ที่เราเห็นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อันนี้มันเป็นใบ
ใบการใบเอกสารรับรองการตายเพื่อที่ไปออกใบมรณบัตร เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คือเวลาที่ไปใช้บนชั้นศาลในตัวนี้มันไม่ได้มีผลอะไร อืม
เพราะว่าผลจริงแล้วเนี่ยมันต้องใช้เป็นใบชนสูตรฉบับเต็ม ใบชนสูตรพลิกศพฉบับเต็มนะครับก็คือตอนนี้ออกมาชัดเจนนะครับ
ว่ามันก็คือเอกสารที่เรียกว่าพอจะไปไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ ในการที่เอาถุงเนี่ยคลุมหัวแล้วก็คือขาดอากาศหายใจอันนี้คือสาเหตุการตายล่าสุดในฉบับเต็มที่ออกมานะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการสอดคล้องกันอยู่แล้ว ทีนี้ในรายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องไปดูอีกนะครับว่า สาเหตุการ ขาดอากาศหายใจเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ทำไมถึง คิดว่าต้องเป็นสาสาเหตุการตายเพราะว่าต้องมีการผ่าพิสูจน์อาจจะมีเรื่องของสมองที่เปลี่ยนสีจากสีขาวไปเป็นสีชมพูเพราะว่า
ชาวบ้านที่เขาอยากจะรู้เลยนะฉันถามแบบสรุปเขาบอกวันที่มอบตัวเป็นหมวดโจ้อะไรเขาเรียกว่าผู้กำกับโจ้ตัวปลอมนี่คุณว่าจริงไหม จริงๆพี่หนุ่มทุกคนถามไปซื้อก๋วยเตี๋ยววันนี้ไปรอซื้อก๋วยเตี๋ยวทุกคนถาม คนก็พูดคนก็พูด
คนที่มาต่อคิวซื้อก๋วยเตี๋ยวอะเขายังบอกว่าก๋วยเตี๋ยว
ผู้กำกับโจ้ตัวปลอมผู้กำกับโจ้ตัวจนตัวเองจะต้องไปไล่ดู
คนไปสังเกตหูคนไปสังเกตเจาะรูหูคนไปสังเกตแบบผม
คนไปสังเกตบอกว่าหูแค่สามวันน้ำหนักลงไปยี่สิบโลเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยคุณหนุ่มคุณต้องมาถามกัญชัยก็บอกช่วยถามกัญชัยหน่อยว่าตัวจริงตัวปลอม
ไม่น่าจะมีอะไรที่มันผิด ไม่แต่เขาบอกว่าคนเรามันจะตรอมใจได้แล้วมันผอมได้ผับสามวันสี่วันผอมได้ขนาดนั้นเหรออะโอเคผอมลงเป็นไปได้คนเรามันกินไม่ได้นอนไม่หลับยังไง
หูคนเรามันเปลี่ยนใบมันเปลี่ยนได้จริงๆเหรอ คือ คืออันนี้ตอบไม่ได้เอออันนี้มันถามผมตอบไม่ได้

ก็ได้ยินแต่ดูแล้วมันก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรผิดผิดพลาด
เพราะว่ามันก็เห็นภาพที่เขาไป ทำผงทำแผน
หรือว่าการกอดมีคนที่อะไรนะเพื่อนเขาใช่ไหมรุ่นพี่เขาหรืออะไรสักอย่าง

ที่เข้าไปกอดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่แม่แต่มันก็

ฉันก็พูดคำนั้นบอกว่าเพื่ออะไรเขาจะมาปลอมทำไม
บอกอะตอนแรกวันที่ไปพูดกับโจ้ไปอโหสิกรรมอะอโหสิกรรมนั้นอะ
เขาบอกเขายังพูดแต่วันนี้เป็นวันที่แปลกคือวันนี้
คนไปจับผิดชาวเน็ตอะเนาะ วันแรก
วันแรกที่เขาจับผิดคือวันแรกที่ที่เป็นภาพออกมาไม่ใช่วันนี้ วันแรกเลยใช่ไหม

เขาจับอีกวันหนึ่งคือวันที่ข้างหลังคุณนู่นอะอืมอ่าอืมเนี่ย
ภาพเปรียบเทียบใบหูวนให้ดูมีภาพแบบผม
ก็แบบว่าใบหูมีทุกสิ่งแบบทุกอย่างเลย
เขาจะย้ายผู้กำกับโจ้กลับมาที่เขาเรียกว่าคุกเรือนจำกลางนะครับ
หลังจากกองปราบเนี่ยเขารับโอนคดีตำรวจมาแล้ว
อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าตอนนี้ยิ่งเผยผลการตายของเหยื่อ

นี่นะฮะนี่เขาแบบมีการจับผิดกันเยอะว่า

หรืออะไรอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยของภูมิกับโจ้หรือเปล่า

เพราะว่าอันนี้หมวกค่อนข้างปิดลงมาแบบเยอะในระดับหนึ่ง

เขาบอกถ้าผอมลงขนาดนี้มันต้องใช้คนยี่สิบ ยี่สิบกิโลนะน้ำ

แต่คำถามคือเขาจะเขาเขาจะปลอมเพื่ออะไรก่อน

เธอได้เห็นไหมเธอเล่นทวิตเตอร์เธอเห็นไหม

แต่เขาจะทำไปเพื่ออะไรนี่คือคำถามไง
เราก็คิดว่ามันก็น่าจะเขาแหละ

หูมีเจาะกับไม่เจาะด้วยนะ
เพราะว่าตั้งแต่อยู่นั้นก็ไม่เห็นเลย

เพียงแต่ว่าอาจจะแบบมุมกล้อง

แต่มุมกล้องมันสามารถเปลี่ยนได้จริง

แต่ความความความตอนที่เขาใส่ชุดตำรวจมันหรือใส่

แต่พอเขาใส่เสื้อยืดมันก็ดูผอมลงอะไรอย่างนี้เปล่า

มันจะทำให้หุ่นดีไง อืม

เขาบอกทำไมเจาะหูตอนไหนอะไรอย่างนี้
มันก็มีประเด็นเกิดขึ้นมาเยอะจริงนะ

ภูมิกับโจ้ไม่ได้เจาะหูอดีตผู้กำกับโจ้ไม่ได้เจาะหู
แต่ปุ๊บเข้าไปปุ๊บอยู่ดีหูเจาะได้ยังไงวะ
คืออย่าเพิ่งไปพูดตัดสินขนาดนั้น
คือเอาเอาเป็นกลางๆก็คือเราก็ตอบไม่ได้ค่ะ

ก็ไม่เราคงไม่ไปตั้งข้อสังเกตอะไรขนาดนั้นหรอก

ผมว่ามันคงทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก

เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเราเนี่ยไม่ได้ดูกันแค่นี้
หรือคนที่เคยคบกับเขาหรืออยู่กับเขาหรืออย่างเงี้ย
คนเหล่านั้นก็จะบอกได้ว่าใช่หรือ ไม่ใช่ว่าจริงหรือไม่จริง

ซึ่งขนาดนี้เขาบอกมีการสอบพยานหลายปากแล้วด้วยนะฮะ
จากนี้ก็จะมีการโอนคดีทั้งหมดไปยังส่วนกลาง
เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปรวมถึงผู้ต้องหาเนี่ย

คนทำผิดยังไงก็ต้องเอามารับผิดชอบ

ใส่เสื้อธรรมดาก็เป็นปกติแล้วผมว่าเป็นเขานั่นแหละ

คือถ้าพลาดไปนี่คือผมบอกเลยจบเลยแต่ผมว่ามันไม่น่าจะมีไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะเอาแบบตัวปลอมหรืออะไร
คดีใหญ่เราต้องทำแบบรัดกลุ่มแบบรอบครอบสุด
แต่คนเรามันเครียดแล้วบางคนมันผอมง่ายมันสู้ได้เร็วจริงนะ
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการซูบหรอกมันก็อาจจะเป็นรูปร่างเขาแบบนี้แหละ
เพียงแต่เราไม่ได้ไปรู้จักเขาไงเราไม่ได้เคยเจอเขาไง
แล้วเขาก็ไม่ได้แต่งตัวเต็มยศเหมือนก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ เนี่ยนะ
ก็เป็นกระแสที่คนพูดถึงกันมาเยอะเหลือเกินในโลกออนไลน์ว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริง
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนพูดถึงเรื่องนี้หมดเลย ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้หมดเลยว่าจริงไหม ใช่
จริงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขามีคนที่ไปเยี่ยมแล้วเขาไปโผล่กอดกันอะเออมันมี
มันมีความเชื่อมโยงอีกหลายๆอย่างที่ยืนยันว่าน่าจะเป็นเขาแหละมันไม่น่าจะผิดหรอก
มันดูแล้วมันจะเป็นโคนันไปหน่อยผมว่ามัน ไม่น่าใช่หรอก เออ แม่
อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ปลอมไม่ปลอมไม่รู้แต่เขาบอกว่า วันนี้คุณศิระเอาเงิน
เงินเลยนะสดเนี่ยหนึ่งล้านบาท ใส่ถาดทองเลย ไว้ที่บ้านทรงไทยที่สมมติเราไปทำงานพอดีพาสตุงแจ้ง
จะเห็นบ้านทรงไทยที่เขาขายอะนั่นของคุณศิระ นั่นเป็นธุรกิจของคุณศิระวันนี้เขานัดกันที่นั่นที่บ้านทรงไทย
วันนี้เขานี่นี่นี่เตรียมเงินสดไว้เลยหนึ่งล้านบาท
เขาจ่ายให้ล้านหนึ่งส่วนไฮโซลูกนัดประกาศว่า
จะนำเช็คเงินสดสิบล้านบาทมาเพื่อพิสูจน์ความจริงเช่นกัน
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าเมื่อนายธนัทเนี่ย

เราไปดูคลิปกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นฮะ อืม
ครับ สวัสดีครับขอโทษทีช้าไปหน่อยครับแป๊บนึงขอขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมัน
เข้าตา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่พี่ศิระยังอยู่อ๋อพี่พี่ศิระสวัสดี ขอโทษทีเช้าเช้าไปหน่อย
ธนาคารกว่าเขาจะออกมา มีมีข้าวผมกินไหม ไม่ต้อง เขาต้องลง
และผมเตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาท

ไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่สิบล้าน แต่มันก็เป็นเงินเหมือนกัน คุณคุณ
มันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ไม่ใช้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ
แต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสดสิบล้านได้
เลยพี่อะ เค้กอันนี้ไปหาไปแลกเงินสิบล้านได้

ไม่มันมันมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ

บาท แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งมันใช่เหรอ?
ไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปไปศาลมันเล่นนู่น แล้วก็ขอร้องนะ เรื่องปิดสถาบัน นะมหากษัตริย์ ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินครับ

ครับที่ทำให้เสียเวลา แต่ว่าการเดิมพันครั้งนี้เป็น
ไหนก็ไหนไหนก็เอาพี่แล้วพี่ไม่เอาเงินพี่ไม่เอาเงินกลับไปด้วยเหรอ

คุณศิระบอกงั้น ปรากฏว่าวันนี้นายธนัทเขากล่าวว่าเช็คดังกล่าวเนี่ยออกมาจากธนาคารจริงๆสามารถเอาไปเบิกเงินสดได้จริงถ้าคุณศิระไม่รับก็ไม่เป็นไรขอโทษด้วยที่ทำให้ไม่พอใจไม่คิดว่าจะอารมณ์ฉุนเฉียวแบบนี้ เคยสัมภาษณ์ในรายการบางรายการว่าจะวางเป็นเช็คก็ไม่เห็นจะว่าอะไร อืม
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ
โอ้ดูพื้นเราดิ ผ่านแบบประสบการณ์มาอย่างโชคชนข้างล่างแล้วเนี่ยค่ะ
เห็นร่องรอยการการต่อสู้ เปลี่ยนนี่ไม่ใช่นี่เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะ
อยู่มาแปดปีแล้วแม่ มันเหมือนมันมีแบบตัวเคลือบอยู่ข้างบนเนาะ
อยู่กับเราตั้งแต่เริ่ม สุดจริงจริง อะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของคลิปที่มีการพูดถึงกันนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูภาพนี้หน่อยครับ
เป็นเรื่องราวของฝ่ายนิติบุคคลคอนโดคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้จัดการนิติ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับอยู่กับแฟนบนคอนโด
เสร็จแฟนเนี่ยเป็นโควิดและกักตัวอยู่ด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ย
ไปสั่งรายเดอร์ให้มาส่งอาหารพอมาส่งอาหารเนี่ย
ทางนิติยังเอาขึ้นไปให้ไม่ได้เพราะมันช้าช้าหน่อยเอาขึ้นไปให้ช้าหน่อย
ผู้หญิงคนนี้ลุยลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็มาขออาหารบอกจะเอากลับขึ้นไปกิน
ปรากฏนิติก็บอกไม่ได้คุณต้องอยู่ข้างบนคุณกักตัวคุณต้องกักตัว
นะฮะผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมครับ ช่วยจุดดวงจากข้างในได้ไหมฮะ
ตั้งแต่ข้างในได้ไหมครับ เอ่อ คลิปมีตั้งแต่ข้างในไหม
ตั้งแต่ต้นอ่าตั้งแต่ต้นเนี้ย

โดนด้วยเดี๋ยวโดนด้วย นี่ฮะ ไม่ต้องครับ งั้นก็หลบไปไม่เกี่ยวหลบไป เออไม่เกี่ยว

นั่นนั่น เราจะตบทุกคนเนาะ เอาเรื่องทุกคนเลยอ้าว นาง
ตบทุกคนนางเป็นใครอะนางเป็นลูกใครอะ นี่แหละก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นเลย ล่าสุดนะฮะก็ทีมข่าวก็ไปติดตามมาแล้ว
คอนโดแห่งนี้อยู่แถวสุธิศาล นะครับพยายามไปตามหาตัวของทางพี่
ผู้จัดการนิติคนนี้นะฮะผู้จัดการของคอนโดนะที่นิติเนี่ย
ปรากฏว่าวันนี้แกไม่มาเพราะตัวแกเองเนี่ยตอนนี้ก็ไปตรวจโควิด
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคือผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยนะ
ก็คือที่เป็นลูกบ้านเนี่ยแกอยู่ข้างบนกักตัวอยู่กับแฟน

หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาไม่ให้ออกไปไหนเพราะยังไงต้องกักตัวอยู่แล้ว
ก็ให้เอาวางไว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวนิติเขาจะส่งขึ้นไปให้
ปรากฏส่งขึ้นไปช้านางก็ไม่พอใจนางก็เลยลงมาไม่รู้โมโหหิวหรือเปล่า
พอลงมาเนี่ยก็มีวิวาทะนะฮะกับทางนี้แหละฮะทางทางผู้จัดการคอนโดคนนี้
นะครับคนนี้ก็บอกว่าไม่ได้มาตามมาตรการ

ไม่งั้นคือลูกบ้านคนอื่นจะต่อว่าเขาได้

ก็บอกว่าสุดท้ายนะครับก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนี้เลย

อ้าวไหนบอกรวยทำนมมาจับ คุณจะพูดอย่างนั้นก็เงินก็ต้องต่อสักนิดนึงซื้อถั่วต้มยัง
เลย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาพูดไงรายได้แค่นี้แค่เศษเงิน นายพลไหนอะ จิ๊บจิ๊บไหนรายได้แค่นี้แค่เศษเงินจ่ายเขาไปสิ เอออะ ก็ต้องต่อซะหน่อย

ก็ย้ายเธอเพราะคงอยู่ไม่ได้ลูกนายพลที่ไหนเธอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ลูกในพลหรือพ่อชื่อพลอันนี้ผมไม่รู้
แม่หนุ่มเธอเหมาะกับการทำรายการอย่างนี้มากๆเลยนะเธอเหมาะ
ก็บอกลูกนายพลใช่ไหมลูกนายพ่อพ่อเป็นนายพล
ผมก็ไม่รู้ว่านายพลคือนายพลตำรวจนายพลทน
ผมก็เหมือนกับลุงพลหรือเปล่า
อืม แม่คุณแม่ต้องเข้าใจอารมณ์นี้ดีเพราะคุณแม่เคยโดนมา โอ้แต่พี่ผู้จัดการเขาก็แบบว่านะ อยู่นี่มา
ใช่พี่เขาก็ทำถูกแล้วอะคือถ้าสมมุติคนติดโควิด
ใช่อืม แต่วันนี้เด็ดกว่าวันนี้คนติดตามข่าวนี้กันเยอะ
ตี้อยากกินหมูกระทะเหล้าเบียร์ปลาปิ้งอุ้ยในที่สุดพระไปถึงโรงพักปุ๊บลูกศิษย์อาตมาเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อีกแล้ว
คนใหญ่คนโต โอ้โหปิ้งหมูกระทะจัดปาร์ตี้แมท
แม่วัดดังด้วยนะเธอวัดดัง
ไปเออหลายคนก็ตั้งตั้งข้อสังเกตคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเช่าเลยในเมื่อเป็น

ติดดินก็เหนื่อยแล้วอันนี้เท้าแตะพื้นไม่ได้อีกแล้วเหรอ เออไปตบเขาทำไม แต่สงสารพี่ผู้จัดการ อืม เนอะคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปต่อรองราคากัน เนอะแต่ว่าพี่

ทีมนี้ดูแลมาแบบเป็นเป็นนิติอยู่มาเจ็ดแปดปีแล้วก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีปัญหากับใครก็แบบค่อนข้างจะอัธยาศัยดีด้วยซ้ำ
แต่ที่ผ่านมาเขาเหมือนเขาเหมือนแบบทางลูกบ้านเขาบอกว่า
พี่เขาน่าจะกลัวว่าแบบเดี๋ยวตกงานเดี๋ยวมันมีปัญหาแล้วก็ไม่มีงานทำในช่วงนี้

แล้ว คงไม่อยู่แล้วล่ะเพราะว่า
นางเช่าใช่ไหมสรุปแล้วนางก็เช่าเขานั่นแหละ

มันคงไม่ได้หรอกไปทำอย่างนี้โอ้โห

เข้าใจว่าหิวแล้วลงมาไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนนั้นมันคืออะไร
แต่พฤติกรรมที่ไปตบเขาอย่างนี้มันไม่ได้ไง
คือถ้าเกิดว่าทางนิติทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ย
มันก็ต้องไปแจ้งทางทางเขาเรียกอะไรอะ

ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องผมไม่ได้อยู่คอนโดไง

ไป อยากกินหมูกระทะ
โอเคแต่เมื่อกี้พ่อชื่อชื่อพลแน่

บ้านกอกลูกใน อันนี้เด็กกว่าตอนนี้มีคนก็บอก
เขาก็เริ่มรู้กันแล้วเป็นพระที่ไหนอะไรยังไงนะ
นะฮะก็คือบุกจับคาวัดนะฮะ
เจ้าวาดแล้วก็พระตั้งวงโก๊งเหล้าไม่สนโควิด
บอกอ้างรู้จักผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์คดีให้

พันธุรกิจเอกรณชัยลอดลอยนะฮะ
เปิดเผยนะครับบอกว่าเจ้าที่ตำรวจสายตรวจเนี่ย
ได้รับการร้องเรียนนะบอกว่าวัดดังแห่งหนึ่ง

คณะสงฆ์ในวัดนำทีมโดยเจ้าอาวาส
พากันล้อมวงดื่มเหล้าดื่มเบียร์

ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะฮะ

หมูกระทะกินโชยมาตำรวจได้กลิ่น

หอมเหลือเกินนี่เห็นไหมฮะ
ไปพบเนี่ยนะฮะเป็นพระสงฆ์หกรูปคารวาสหนึ่งคน
นั่งล้อมวงสนทนาทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมอย่างมีความสุข

ธรรมะธรรมะคำว่าธรรมะหมายถึงว่าธรรมะนี่คือมึงจะปิ้งไหมมึงจะทำ

ธรรมะธรรมะปิ้งไหมล่ะหมูกระทะ

แสดงอาการสำรวมพร้อมๆกับหน้าซีดหัวเนี่ยเหงื่อเหงื่อเนี่ยตกร้อนนะฮะ

ปรากฏว่าสอบถามมาบอกฉันยอมรับฉันดื่มเบียร์จริงดื่มเหล้าจริงนะ

ทางตำรวจก็เลยเชิญทั้งหมดเนี่ยไปโรงพักนะครับ
พาเข้าไปห้องประชุมชั้นสามเพื่อสอบถามนะฮะ
โดยพระสงฆ์ดังกล่าวก็มีเส้นสายอ้างบอกฉันมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสิทธิ์นะจ๊

ขอโทรศัพท์ประสานขอความช่วยเหลือ

ตั้งข้อหากระทำความผิดนะพรบ การควบคุมโรค

เกินกฎหมายกำหนดในเบื้องต้น
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการ สอบปากคำ นี่เป่าไหมล่ะ นี่เป่าแอลกอฮอล์
ปรากฏ

มีชื่อเสียงมาจากการเสกน้ำมนต์เป็นพระธาตุอืม

มีลูกศิษย์จำนวนมากมายแล้วก็เป็นพระนักพัฒนา
พระยังเปิดร้านกาแฟที่วัดจนเป็นที่โด่งดังของเชียงใหม่ด้วยนะ
เขาว่าอย่างนั้นพระอาจารย์ชื่อดังลองไปดูกัน
ซึ่งตอนนั้นอาจารย์เจษฎาก็เคยออกมาพูดถึงแล้วว่า
การที่แบบว่าอยู่ดีนึกออกมาที่มีข่าวว่า
พรมน้ำมนต์แล้วกลายเป็นพระธาตุออกมาจากน้ำมนต์อะ ไม่แต่ไม่ไม่ไปทำ
ไม่ไปฉันที่ห้องอาหารแม่นี่มันน่า นี่เป่าเป่า
เป่านะจ๊ะ เห็นไหมพวด

เป่ายาวยาวย ยาวยาวยาว ไง เป็นไง

ว่าฉันมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนใหญ่คนโตนะ อ่า อืม
เขาฉันเพล มีหลายคนเข้าไปแซวอยู่ว่าทำไมไม่รอเช้า

หรือว่าอาจจะมีเครื่องบดหรือเครื่องปั่นหรือเปล่า

เชียงใหม่ฝนตก ใช้หลอดดูดลักษณะเหมือนหลอดดูดเหมือนดูดนม

อากาศเหนือเรียกว่าอ่อม อะไรคืออ่อม
ก็คือแบบว่ามีฟิลแบบอุ่นอยู่กันหลายคน
แล้วแบบปาร์ตี้มันจะมีฟิลแบบว่า
มีฟิลนี้ก็เลยต้องอันเชิญไปที่โรงพักเลยทีเดียว
แต่ก็งงว่าแม่แล้วใครสั่งให้ท่านอะ

เด็กวัดสั่งก็ได้เพราะมีคารวาสอยู่ด้วยคนหนึ่ง
แต่แหมไปถึงกำลังจิบเบียร์
เลือกฉันไม่ได้นะแม่มันก็ต้องเขาถวายอะไรก็
ก็ผิดอยู่แล้วผิดศีลเลยนะตุลาเนี่ยผิดศีลเลย อันนี้ปรงอบัติไม่ได้
ก็ไปปรงอาบัติอะได้ เออ ค่ะ แต่อันนี้คือสุราเลยแม่ แต่ถ้าสุรานี่คือ
ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะได้เนอะเพราะว่ามันผิดหนักนะ ผิดหนักมาก
ไม่สั่งไปชุดเนอะไม่มี แล้วอย่างเป็นถึงเจ้าอาวาสด้วยใช่ไหม
เจ้าอาวาส วัดดังด้วย เป็นถึงเจ้าอาวาสนะ
ถึงขนาดตอนนั้นอาจารย์เจษดาอะไรชื่ออะไรนะอาจารย์เจษดา
เมื่อกี้แค่เราสังเกตดูภายในบริเวณห้องที่มีการฉัน
โอ้โหเป็นการตกแต่งห้องที่แบบว่า อยู่นะคะ เปิดดูดิเปิดดูดิ นี่เห็นไหมล่ะ

เห็นไหมคะคือแบบว่าเขาทำแบบหรูหรา คือไม่เลิศตรงที่ว่าจัง
เห็นไหมมีความเก๋คือกินเตาถ่านด้วย

เข้าไปนี่โอ้โหเหงื่อแตกล้น
สวยแม่วัดรู้นึกแล้วออกวัดนึกวัดออกแล้ว

น่าไปไปช่วยเผาศพเนอะเผาศพคนเป็นโควิด
ตามใดที่ยังบินทบาทนะ

ขอบุญจากชาวบ้านอยู่นะอย่าทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกไม่ดีเลย

คือต่อให้จะไปแบบไปปงอาบงอาบัติ

คงไม่ใช่หรอกเนี่ยเจ้าเจ้าคณะว่าไงอ่าเนี่ยเอ่อ
กรมพุทธว่าไงอย่างนี้ต้องต้องลงโทษนะ
คือไม่ใช่แต่ว่าพอไปดูเรื่องของบ่นในเรื่องอะไรนะ
เอ่อทำขนมออกมาเป็นรูปพระสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอะ
โอ้โหลงทันทีแต่อย่างนี้ต้องไปจัดการเขาหน่อย

เรื่องที่ควรจะต้องทำก็ต้องทำหน่อยเนอะ

สาวคนหนึ่งเขากลุ้มมากเพราะเขาซื้อกล่องสุ่มมา
แต่ปรากฏว่าของที่ได้มานะคะข้างในมันไม่ตรงปกอีกแล้ว

คือกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากทีเดียวค่ะ
หลังจากหญิงสาวรายหนึ่งเขามีการเผยภาพกล่องสุ่ม
ที่ซื้อมาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากเพจของกินแห่งหนึ่ง
พร้อมกับระบุบอกว่าเลือกไม่ถูกเลย
ตรงปกไหมลองดูของที่ได้มีอาหารอยู่น้อยมาก
อย่างเช่นกุ้งเนี่ย สามถึงสี่ ตัวปลาหมึกหนึ่งตัว
ใส่ปลาดอลลี่ปูอัดหมึกกรอบมาให้เล็กน้อย
ที่เหลือนั้นเป็นเนื้อหมูจำนวนนึงค่ะ
แต่คุณภาพก็ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่
หลังจากภาพนี้มีการถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากทีเดียว
บางส่วนวิจารณ์บอกว่าร้านนั้นเหมือนหลอกลูกค้า
ส่งของไม่ตรงกับรูปที่ขาย
ขณะที่บางส่วนมองว่าราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถ้าให้ดูปริมาณของที่ได้ก็ถือว่าอันนี้คุ้มแล้ว

บอกว่าเข้าใจเรื่องต้นทุนอาหาร
แต่ประเด็นก็คือว่าคนขายเนี่ยไม่ได้ใช้รูปสินค้าของตัวเอง
แต่ดันไปขโมยรูปของร้านอื่นแล้วเอามาแอบอ้าง
หลงซื้อมาก็เลยทำให้ผิดหวัง
เพราะว่าอาหารนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เห็นในรูป
โดยคนขายบอกว่าจะคืนเงินในส่วนต้นทุน
แต่ให้ส่งของคืนกลับไปด้วยนะคะอ่า
ตนก็มองว่าต้นทุนของร้านคืออะไร

ตัดปัญหาด้วยการไม่รับเงินคืน
เป็นกล่องสุ่มหมูกระทะพุ่งแหก
ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
ภาพนี้เนี่ยไม่ได้สั่งจากทางร้านเรานะครับ
แต่ใช้รูปเราเนี่ยไปแอบอ้าง

มีคนเอารูปของทางร้านนั้นไปลงเยอะมากครับ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านระมัดระวังในการสั่งด้วย
คือเห็นคนทำเอาไปเรียนแบบ

เอารูปไปแล้วไปหลอกคนอื่นแบบนี้
นี่กล่องสุ่มหมูกระทะกล่องสุ่มปลา

ดีดมาก ผมว่าพี่หนุ่มนอนเต็มอิ่มหรือเปล่าแม่
ใช่เพราะว่านี่ดีดดีแล้ว
พี่ไม่ได้ดีดหรอกเพียงแต่ว่า
พี่พี่รับไม่ได้แค่นั้นเอง

คือพระเนี่ยโดนจับปรับคนละหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท

คือเราก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
เพราะคนอื่นก็จะเอาไปทำตามไปทานอะไรกันอีก

แล้วก็เดี๋ยวท่านศึกปุ๊บนะติดต่อมาเลยที่ไทยรัฐเนี่ย

ไม่ให้ท่านขายกาแฟเพราะท่านเปิดร้านกาแฟ

เพราะว่าจ่ายค่าปรับคนละหมื่นถึงหมื่นสองพันห้าร้อยบาท

นี่ผมว่าด้วยเรื่องเมื่อกี้พระหมูกระทะ

เมื่อกี้ผมชอบมากมีน้องคนหนึ่งส่งทวิตเตอร์เข้ามา

เขาให้โซโลแกนมาเลยนะสำหรับพระเมื่อสักครู่
เมาทุกขวดลืมบทสวดทุกรูป

ศึกเถอะจะได้มากินหมูกระทะกินบิ๊กแล้วกินเบียร์ได้
ใช่ศึกก่อนจะได้วันที่หนึ่งก็ปลดคลายล็อกพอดี
จะได้ไปกินนั่งกินได้อืม

ก็มักจะพบกับลีลาพริ้วไหวเลยล่ะ

ก็ด้วยการที่ค่อยนั่งพร้อมกับยกขาขึ้นหนึ่งข้าง

นางยังยื่นมือเนี่ยไปจับขาที่ยกขึ้นดูดูดู

การทรงตัวดีมากจริงพี่นุ่น นุ่นวรนุช
เขาเล่นแบบว่าอย่างนี้ นางชอบเล่นมาก
เก่งมาก ใช่ พริ้ว นานมากเลยนะ ใช่จน

เขามีแบบยืนแล้วยกฉีกขายังทำได้เลยแบบเก่งมาก

แต่คุณไอ้นุ่นไม่ต้องเล่นอะไรก็ผอมอยู่แล้วไหม
อันนี้อันนี้ที่รถเมย์เห็นน่ะ อุ้ย
อันนี้ที่บ้านนะ ล้มเลยอะพี่หนุ่ม

อันนี้เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะ

เดี๋ยวบางคนไปคิดว่าทำได้ไม่ได้นะ

เดี๋ยวคนไปทำเรียนแบบเดี๋ยวหัวเหอล้มไปไม่ได้นะ

นะอืม ก็เล่นด้วยกันเนี่ยสองคนเห็นภาพเขาลงกันบ่อย คุณตอนนี้ก็โอ้โหฟิต

กับแมนยูทำงงงมากคืออะไร ยัง ไม่ใช่ คนเดียวกัน ไม่ทำไมว่าถ้าเกิดเขา
คืออันนี้คือในข่าวเนี่ยก็คือคิดว่าโรนันโดจะต้องใส่เบอร์เจ็ดจริงแล้วไม่ใช่
เพราะว่าคาวานี่เนี่ยเขาใส่อยู่แล้วแล้วเขาลงทะเบียนไปแล้วในการเตะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเมื่อคืนนี้ที่ที่เล่นเนี่ยคาวานี่ก็ลงก็ใส่เบอร์เจ็ดลงไป
เพราะฉะนั้นโรนันโดมาเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
คือที่จะใส่ได้ก็เฉพาะที่คาวานี่เนี่ยย้ายออกไป
อ้าวแล้วไงพี่ต้องให้เขานี่ย้ายออกเหรอคะ?

เออคือไม่มีทางอยู่แล้วก็คืองั้นโรนัลโดก็ไม่ได้ใส่เบอร์เจ็ดอยู่แล้ว

ยี่สิบแปด เขาเคยเขาเคยใส่มาก่อน ยี่สิบแปดทำไมคะทฤษฎี

โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ เอามาค่ะ นะครับ
มีคนถามเขาบอกว่าคนที่นั่งอยู่ทำไมถึงต้องนั่งตรงนั้นด้วย ใช่ ยังถามอยู่แล้วผ่านไปแปดปีแล้วเนี่ย

เขาจะไม่ เห็นอยู่ข้างใน จอหรอกเขาจะนั่งอยู่ตรงนู้นนั่งอยู่ตรงนู้น
เขานั่งอยู่ที่พื้นเขาไม่ยอมนั่งเก้าอี้คือตัวเขาไม่ยอมนั่ง
มันนั่งไม่ได้เพราะเวลาเราชูสคริปต์มันถือไม่ได้

ถ้าหนูนั่งก็จะเป็นอย่างนี้ไงไม่ได้ไง อ่านึกออกไหมคือเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนั่งอยู่ที่พื้นตลอด
ทีนี้หลังจากนั้นเราเองเนี่ยพอเราทำกันสามคนใช่ไหมฮะ
หลังก็เริ่มมีการไปถามไปคุยกับเขา

มันก็เลยกลายเป็นแบบกลายเป็นแบบต้องมีเขาอยู่ตลอดในการพูดคุย

เมื่อก่อนสตูมันเล็กด้วยพี่เราอยู่กันแบบเล็ก
แต่บางคนบางคนเขาเลยบอกว่าให้เอาเก้าอี้มาให้แองจี้นั่งไหมจะได้อยู่สูงเท่ากัน
ก็ติดหยุดไปมาไงแล้วหลังก็ต้องเตือนคุณแม่ด้วย